กินกะเพรากุ้งบ้างไหม แต่คุณผู้ชมน่าจะไม่เคยได้ยินผมเองก็เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกกับกะเพรากุ้งกระต่อม ได้ดิ
เอ้ยกุ้งกระต่อม เป็นยังไงเอาไปดูพร้อมกันฮะ
ถึงกุ้งแห้งกุ้งฝอยนะ ก็พอได้พอได้อยู่ นี่ อะ เออ

กุ้งกระต่อมมันชุกชุมจริง

ฝั่งทะเลในที่ตื้นหรือตามคลอง
ลักษณะของกุ้งกระต่อมมันรูปร่างก็คล้ายกับกุ้งกล้ามกราวแหละ

ลำตัวยาวประมาณสักห้าถึงหกเซนนะฮะ
ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติที่นี่
ชาวบ้านตะบนบางช้างอำเภออำภาวา
จังหวัดสมุทรสงครามเขาจับกุ้งกระต่อมเนี่ย

จุดเด่นเขาบอกว่าเนื้อสัมผัสมัน
จะ หนึบเด้งเขาว่ากันว่าอร่อยกว่ากุ้งปกตินะ
ถึงจะตัวเล็กแต่ความอร่อยไม่เล็กนะครับ ครับ
เจ้าของร้านอาหารที่นี่คุณสมทรงบอกว่า
เดิมเปิดขายกาแฟและขายของชำ
แต่ต่อมาเริ่มขายก๋วยเตี๋ยวราดหน้าผัดไทยต่อยอดมาเป็นอาหารตามสั่ง
ต่อมาพบว่ากุ้งกระต่อมมันเยอะ
เลยทดลองแกะแล้วมาผัดขายเป็นผัดกะเพรากุ้งกระต่อมแบบนี้
กินง่ายเลยแหละ ถูกต้องครับ
พัฒนามาเรื่อยลองผิดลองถูกจนได้สูตรที่ลงตัว
ลูกค้าหลายคนแวะเวียนมาที่นี่ลองลิ้มชิมรสแล้ว
ร่อยโดนจิตโดนใจกุ้งกระต่อม
มันโดนใจต่อมอร่อยจริง
เขาบอกว่านอกเหนือจากกะเพราแล้วนะยังมีอย่างอื่นอีก
มีกุ้งกระต่อมทอดกระเทียมกุ้งผัดกะปิก็ได้
แต่ละวันมียอดขายวันละ สองร้อยถึงสามร้อย จาน
และต้องใช้กุ้งกระต่อมวันหนึ่งประมาณสัก สิบถึงสิบห้า กิโลกรัม

ราคากุ้งกระต่อมเนี่ยจานละสี่สิบบาท
เมนูที่ทำได้ผัดไทยเอาไหมล่ะ ผัดไทยมีกรอบราดหน้าหอยทอดได้หมดเริ่มต้นสามสิบก๋วยเตี๋ยวก็ยี่สิบบาทอยากไปลองทาน เออดี

ข้างปรายศนีย์อำภาวาฝั่งตรงข้ามวัดลังกาขับเข้าไปในซอยประมาณสักห้าร้อยเมตร
ร้านจะอยู่ที่บริเวณคอสะพาน
เปิดทุกวันเก้าโมงครึ่งจนถึงสิบสี่นาฬิกาบ่ายสองก็หมดแล้วจ้า
จ้า มีโอกาสลองทานกันดูเนาะ
โอ้โหหิวข้าวเลยอะคุณ